อีกหนึ่งรอยยิ้มเหมือนกันป้าติ๋มจำได้ใช่ไหมคะ
ที่มาขอกล่องสุ่ม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากพิมรี่พาย ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยพิมพ์ริพายตอบรับได้เลยป้าติ๋ม
วันนี้ค่ะป้าติ๋มเองได้กล่องสุ่มจากพิมพ์ริพายเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้เปิดกล่องออกมามีอะไรบ้าง
มีรถไหมมีทองไหมลุ้นพร้อมกันดีกว่าค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เป็นไงเปิดกล่องไปก็ยิ้มไป
เน้นความอิ่มนะกล่องนี้นะใช่

เกินราคาอยู่แล้วล่ะ นะคะ เกินค่ะ

เป็นของขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะแม้ว่าในกล่องเองจะไม่มีทอง
ไม่มีกุญแจรถเหมือนกล่องสุ่มราคาหลักหมื่นหลักแสน
แต่ป้าติ๋มภูมิใจค่ะเพราะว่านี่คือกล่องน้ำใจที่พิมพ์ริพาย
ส่งให้ป้าติ๋มแบบฟรีฟรีเลย ป้าไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ
อันนี้เป็นของขวัญที่พิมพ์รีพายเขาเต็มใจส่งให้ป้าโดยเฉพาะ
ข้าวของในกล่องมีอะไรบ้างอะเปิดออกมาแต่ละชิ้นดูออกมาแต่ละชิ้น
คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของแม่อีพิมนะคะ เป็นแบรนด์ของพิมรี่พายนั่นแหละนะ
ปลาร้าอะไรไป ใช่ปลาร้าน้ำปลาร้าพริกทอดน้ำพริกต่าง
แล้วก็ของขวัญพิเศษก็คือไม้ถูพื้นที่เห็นไปเมื่อสักครู่
บรรจุมาในกล่องใหญ่เลยค่ะป้าติ๋มบอกว่าป้าไม่สนหรอกเรื่องมูลค่า
แค่ได้กล่องพิมพ์ลิพายมาเนี่ยป้าก็ดีใจแล้ว
เป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจเพราะตั้งแต่พิมพ์รีพายบอกว่า
จะส่งกล่องมาให้เนี่ยป้าก็ตั้งตารอทุกวัน
ไม่คิดว่าจะได้รับกล่องสุ่มจริงอะนะคะแค่นี้ป้าก็ดีใจมากๆแล้ว
ส่วนของที่ได้มาป้าติ๋มได้ส่งต่อน้ำใจค่ะเอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านด้วย
เป็นการส่งต่อน้ำใจจากพิมพ์ริพายเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนบ้านทุกคนด้วยนะคะ
เยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะโอ้โหดูสิหลายบ้านนะหลายบ้าน ใช่ใช่ใช่น่ารักจังเลย